ไหนก็พูดถึงเรื่องตัวเลขไปนิดหน่อยใช่ไหมคะ
เรื่องของลอตเตอรี่ก็เพิ่งจะออกสลากินแบ่งรัฐบาลไป สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
มีคนโชคดีเยอะมีคนเป็นเศรษฐีใหม่เยอะ
มีชาวอุทัยธานีขออภัยอุดรธานีคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เป็นเศรษฐีใหม่เนี่ยถูกรางวัลเลขที่หนึ่ง

แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำสลากหายทำไงอะทีนี้
จำได้แหละว่าถูกแต่ว่าสลากมันหายไป
โชคดีโชคดีนะคะมีพลเมืองดีเขาเก็บสลากได้

เขาไปหาตำรวจแล้วแต่มันต้องยืนยันตัวตนว่า
เขาเป็นเจ้าของสลากใบนี้จริงหรือเปล่า

คนมันแอบอ้างกันได้ไง เงินมันเยอะคุณ

รัตนพรสัมมลีนะคะไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่

น้องน่ารักมากเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้
พร้อมกับนางมายุลาสัมมลีคุณแม่
ชาวตำบลกุศะอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
น้องเล่าบอกว่าวันนั้นน่ะไปตลาดนัดกับคุณแม่นี่นี่

เห็นลอตเตอรี่มันหล่นอยู่

แม่ก็ตกใจว่าเอ้าใครทำหล่นเอาไว้เนี่ย
ก็เลยปรึกษาพี่สาวว่าเอ๊ะเอายังไงดีนะ
สุดท้ายแล้วก็เลยเอามาฝากไว้ที่ร้านสะดวกซื้อที่เจอนั่นแหละ
เผื่อเจ้าของเขานี่คุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้

แต่ว่าจังหวะตอนที่เก็บได้ก็คือ

คุณแม่เอาลอตเตอรี่มาฝากให้กับพนักงาน
บอกว่าลูกสาวเก็บได้ที่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ
ฝากเอาไว้ละกันเผื่อเจ้าของเขา
หาเจอหรือว่านึกขึ้นได้ว่าหาย

ก็เห็น

ทีนี้ฝ่ายแม่นะคะนางมายุลาก็บอกว่า

แม่ไม่เคยคิดอยากจะได้ของของคนอื่นหรอก
เพื่อให้ตามหาเจ้าของตั้งแต่แรก
ทีนี้ล่าสุดมีคนมายืนยันตัวตนกับตำรวจนะคะบอกว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ใบนี้แหละที่ทำหายเอาไว้
ชื่อนางสาวสาธิธรแพทย์จันทรา ใช่ เธอบอกว่าบ้านเธออยู่ตรงข้ามตลาด นี่เหรอนี่เหรอ
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อที่ทำลอตเตอรี่หล่นหายนี่แหละเธอซื้อลอตเตอรี่เนี้ย
มาจากแผงในตลาดแม่ยุพินเพราะว่าฝันเห็นทะเบียนรถตัวเองแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่า
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็ต้องสอบพิสูจน์ก่อนไงว่า นางสาวศาสิธรน่ะ
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงหรือเปล่าซึ่งตอนนี้คือมันยังไม่มีผลออกมาว่าสอบสวนออกมาเป็นยังไง
แต่ช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์คิดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นรอติดตามนะคะเราก็อยากติดตามด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะ นายเจรพันธ์เวทกามา
หนองคายเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ดูแลร้านสะดวกซื้อตรงนี้แหละ
พอหลังจากที่มีคนเอาลอตเตอรี่มาฝากเอาไว้เขาก็เลยตัดสินใจเอาลอตเตอรี่ใบเนี้ย
ที่มันดันถูกรางวัลที่หนึ่ง
หมายเลขห้าศูนย์สามสี่สี่หกเนี่ยนะคะ
มาลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานที่สพยนาขา
เพื่อจะให้ตำรวจตามหาคนที่เก็บได้

เออ นายเจรพัฒน์บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเก็บได้คนแรก
แต่ผมแค่เป็นคนนำใบนี้ไปส่งให้เจ้าหน้าที่
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยๆ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพกล้องวงจรปิดเมื่อเมื่อตอนต้นนั่นแหละค่ะสองคนนั้นแหละแม่ลูกสองคนขออนุญาตอ่านชื่ออีกทีนะอยากชื่น
จริงเด็กหญิงรัตนพรสัมมลีกับคุณแม่มายุลาสัมมลีนะคะ
ที่เป็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วก็ไม่คิดเอาไปเป็นของตัวเอง
ทั้งที่สลากมันจะออกอยู่แล้ว

ชื่นชมชื่นชมจริงนะคะ นะครับ